ติดต่อได้ที่เฟซบุ๊คแฟนเพจโครงการจุลาพร
เจ็ด หรือ เฟซบุ๊กแฟนเพจชุมชนท่องเที่ยวจุฬาภรณ์พัฒนา เก้า นั่นเองนะคะ ครับ
ติดต่อกันไปได้เลยเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามมากจริง

ไปที่จังหวัดสุโขทัยที่นั่น

โอ้โหดังปลาไหล ดังปลาไหลสิงใจเธอสับเปลี่ยนเร็วนักตึงตึง โอ้โห
ทำไมคือร้องเพราะ เก่ามากเลย
แต่ก็ยังฟังแล้วก็ยังคุ้นหูอยู่เพลงมันดีปะโถเอ้ย
คิดไปเอง ว่าแต่
เรื่องของปลาไหลมาดูกันดีกว่าเขาจับปลาไหลประหลาดได้
โอ้โหนี่แหละครับคุณเพลินใบทองวัยสามสิบห้าปีที่บ้านพงเสลียง
ตำบลแม่สินอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับ
เขาบอกว่าเจอกับเจ้าปลาไหล่ตัวนี้นี่โอ้โหบันไดหัวกระดายบ้านไม่เคยแห้ง
ทำไมอะ แขกเรือมากันเต็มอยากจะมาดูความมหัศจรรย์
แล้วก็ความประหลาดของเจ้าปลาไหลเนี่ยนะครับสีของมันเนี่ยนะครับ
สีเหลืองอ่อนปนชมพูเขาว่าเป็นปลาไหลทอง
ลำตัวยาวหกสิบห้าเซนติเมตรครับอยู่ในตู้กระจกแบบนี้แหละฮะ
เลื้อยไปเลื้อยมาใครที่อาจจะเกรงกลัวแล้วก็ไม่ค่อยชอบปลาไหลเท่าไห
อาจจะดูแล้วแต่แบบบางคนเห็นแล้วเขาชอบนะ
เขาเห็นแล้วแหมมันเป็นเรื่องของมงคลเขาเชื่อกันแบบนั้น
เขาบอกว่าสองวันก่อนเนี่ยนะครับคุณเพลินเนี่ยออกไปกู้ใส่ดักปลา
ในสระน้ำภายในสวนก็พบกับปลาไหลประหลาด
จึงนำกลับบ้านมาครับเพื่อนบ้านที่ทราบข่าวก็แห่กันมาชมแล้วทีนี้
แล้วก็บอกว่าเป็นปลาไหล่ที่ให้โชคก็นำตู้กระจกมาวางไว้แบบนี้
แล้วก็เลี้ยงมันเหมือนเป็นลูกเป็นหลานเลยล่ะโอ้โห
เอาละครั้งนี้ก็ต้องดูแล้วกันว่ามันจะมาให้โชคให้ลาบจริงหรือเปล่า
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนำเสนอข่าวแบบนี้ไปก็ต้อง
ใช้จักรยานในการรับชมด้วยนะครับ วิจารณญาณค่ะ
จักรยานคุณจะขี่ไปดูปลาไหล่เหรอคะ
ปั่นจักรยานไปแล้วก็รับชมไปจะได้มีสติ
ไม่ใช่แล้วได้ได้หมดแต่ถ้าสดชื่น
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เรามานำเสนอให้ดูเนี่ยมันเป็นเรื่องประหลาด

มันผิดธรรมชาติหรือเปล่าหรือมันเป็นพันธุ์ใหม่ยังไง
บางคนถ้าเคยเห็นแล้วก็ส่งมาบอกกันได้เหมือนกันนะ
ว่าแบบปลาไหลแบบนี้เคยเห็นแล้วมันมีอยู่ตามแถวไหนบ้างยังไงนะคะ

แถวนี้ดิฉันก็เห็นปลาไหลตลอดเลย

คุณลองปิดหูสิ
ถ้าคุณชนะไม่มีหูคุณก็ปลาไหล่เผือกนี่แหละ

การ ใช่ ดีจริง